เป็นประจำอยู่แล้วกับกิจกรรมที่ช่วยเหลือคุณผู้ชมนะครับ

เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าต่างกับการฝากร้านกับไทยรัฐ

นั่นแหละค่ะวันนี้แนะนำไปเลยร้านปลาทับทิมเผาโอ่ง

เฮ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ปลาทับทิมเผาโอ่งราคาเริ่มต้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หรือใครชอบแบบลาบแซ่บลาบปลาเนี่ยบอกแม่ค้าไปได้เลย
เขาจัดให้ทุกเมนูเสิร์ฟตรงถึงหน้าบ้าน
พร้อมส่งในพื้นที่เมืองกาญจนบุรี
ท่ามกาท่าเรือพระแท่นและวังสาลาเลยนะจ๊ะ ครับ
พิเศษโปรพิเศษของเขาสั่งครบสิบตัวฟรีหนึ่งตัว
ใครสนใจก็แคปภาพเอาไว้สั่งซื้อกันได้นะจ๊ะ

เอาล่ะถ้าแชะกันไม่ทันอยากจะไปสั่งซื้อ
หรืออยากจะให้เราฝากร้านเข้าไปก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะพวกเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบนี้แหละนะคะ

ยังไงยังทำกิจกรรมนี้ต่อไปเรื่อยนะใครสนใจ
ก็ส่งกันมาได้เยอะเลยนะคะ